มาดูครอบครัวของจ่าแซมกันบ้างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอนุสวรี
ถ้าการสร้างอนุสาวรีที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง

โดยที่มีอาจารย์เฉลิมชัยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ

พร้อมด้วยลูกหมูป่า สิบสาม ตัว
รวมถึงการสร้างเป็นสาราลานโล่งนะครับ
ที่จะประดับภาพฝีมือของศิลปินต่าง

ที่บริเวณหน้าศาลของเจ้าแม่นางนอน

แต่ว่าตอนนี้นะครับที่ร้อยเอ็ดเขามีการพิจารณาเหมือนกัน
ว่าจะจัดสร้างอนุสาวรีจ่าแซม
รวมถึงเปลี่ยนชื่อถนนบางเส้น
ให้เป็นถนนที่มีชื่อเกี่ยวกับเรื่องราว
ของนาวาตรีสมานด้วยนะครับ
ทางด้านของภรรยาของจ่าแซมเองนะครับ
บอกว่ายินดีที่จะมอบสิ่งของต่าง
ในการที่จะไปจัดสร้างทั้งพิพิธภัณฑ์
ทั้งที่เชียงราย

โดยนางวลีพรกุนันภรรยาของนาวาตรีสมานกุนัน

เปิดเผยถึงการเตรียมจัดตั้งพิพิธภัณฑ์จ่าแซม

เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี

โดยบอกว่ารู้สึกยินดีกับการสร้างพิพิธภัณฑ์

ซึ่งเธอเองก็พร้อมที่จะมอบของส่วนตัวของสามี

ก็มีทั้งเหรียญและก็โล่รางวัล
กิติบัติต่างรวมถึงชุดเครื่องแบบ

คงจะขอเก็บไว้เป็นการส่วนตัว
เพื่อรำลึกแล้วก็คิดถึงสามีนะครับ

แล้วก็ญาติของสามีอีกครั้งด้วยนะครับ
ก็คงจะให้ทั้งหมดนะคะเท่า

เป็นเหรียญเป็นเป็นโล่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
มันก็ต้องมีของของเขาอยู่ในนั้น ก็อ่า อืม

ท่านผู้ใหญ่เขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์

ถ้าแกรู้แกก็คงภูมิใจในตัวแกด้วย

ก็คนที่ชื่นชอบพี่แซมตอนงานพี่แซมเขาอาจจะไม่ได้มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมาที่หลังเขาก็จะได้ดูออนที่แต่มีเหรียญพวกโล่พวกเหรียญอะไรของของเขาอะค่ะ

ส่วนที่สาราปฏิบัติธรรมวัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ก็มีการประชุมกันเพื่อเตรียมความพร้อมในการสร้างพิพิธภัณฑ์แล้วก็ปั้นหุ่นเท่าตัวจริงของจ่าแซม
โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมนะครับก็คือพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด
นายตวงอันทชัยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
รวมถึงทหารตำรวจและก็ผู้นำชุมชนครับ ซึ่งภายหลังการประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมง
ผู้เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ในการตรวจดูสถานที่ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์
บนพื้นที่สองไร่บริเวณห้วยกุดแคนหน้าวัดบ้านหนองคูนะครับ
ซึ่งอาจจะใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยกุดแคนซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดเขาด้วยนะครับ
โดยจะมีการใช้งบประมาณ เจ็ดแสน บาทที่ได้จากการบริจาคของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
และมอบหมายให้มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
แล้วก็มหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกันปั้นหุ่นต้นแบบจ่าแซมขึ้นมา
เปลี่ยนแปลงชื่อห้วยกุดแคนรวมทั้งถนนโดยรอบ
ให้เป็นชื่อของนาวาตรีสมานกุนัน
เพื่อให้อยู่ในความทรงจำของประชาชนชาวร้อยเอ็ด
และประชาชนคนไทยทุกคนต่อไปนะครับ
ดังนั้นถ้าพูดถึงอนุสวรีก็จะมีทั้งที่ร้อยเอ็ดแล้วนะ

แล้วก็ที่หน้าถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ